เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก๋งมา
แล้วเขาอ้างว่ามีรถจักรยานยนต์ตัดหน้า
ทำให้เขาขับรถเสียหลักพุ่งไปชนร้านขายข้าวแกง
นี่เป็นภาพจากกล้องที่สามารถบันทึกภาพ

และเหตุนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
แล้วก็มีคนบาดเจ็บสามรายนะครับ
นี่คือร้านข้าวแกงริมถนนกำแพงเพชรเจ็ด

ขับพุ่งเข้ามาชนทั้งร้านข้าวแกง

ที่จอดอยู่ที่ด้านหน้าร้านนะครับ
ซึ่งรถจักรยานยนต์เสียหายไป ห้าคัน
ซาเล้งหนึ่งคันแล้วก็มีรถยนต์อีกหนึ่งคัน
ซึ่งเป็นรถยนต์ที่มีภาพจากกล้องหน้ารถ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

ก็คือนายภัยทูลชาญสิริอายุห้าสิบสี่ปี
ซึ่งนายภัยทูลเป็นพนักงานบริษัทนะคุณ

แล้วก็มาจอดแวะกินข้าวที่ร้านข้าวแกงนี่เอง
กำลังนั่งกินข้าวอยู่ดีเลยนะฮะ
ถูกรถวีออสพุ่งเข้าชนแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
จากการสอบถามคุณป้าที่มาช่วยล้างจาน
ร้านข้าวแกงแห่งนี้ก็เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุ
กำลังล้างจานเพิ่งล้างเสร็จเอง
แล้วก็ยืนอยู่หน้าโต๊ะวางของข้างอ่างล้างจาน
เดียวเท่านั้นแหละครับได้ยินเสียงโครมดังสนั่นหวั่นไหว
หันไปเห็นตกใจเห็นรถพุ่งผ่านหลังของเธอไปนะฮะ
แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ของเธอด้วย
รถจักรยานยนต์ของเธอก็เสียหายเหมือนกันนะครับ
ก็คือนายรัฐศาสตร์บุระคำอายุ ยี่สิบห้า ปีหนุ่มเบนเจอร์เพศ
ก็ให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับว่าเขาก็ขับรถมาทำธุระ
มาตามเส้นทางถนนกำแพงเพชรนี่แหละฮะ
ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเลี้ยวตัดหน้าเขา
ทำให้เขาตกใจควบคุมรถของเขาเองไม่อยู่
ก็เลยเสียหลักแล้วก็มาพุ่งชนร้านข้าวแกง
เขายืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
แล้วก็แสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บด้วย
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท

แล้วก็ทรัพย์สินนั้นเสียหายนะครับ